ที่คำชโนธเหมือนกันไปไปมามาจบกัน

ไอ้วันก่อนที่เรายังบอกว่า กำลังจะเริ่มอะ นั่นแหละ
แล้วผมยังบอกเลยเริ่มช้าไปหรือเปล่าโอ้ยนี่ไง
ครึ่งวันก็ได้แล้วตอนนี้เลื่อนไปอีกรอบหนึ่งแล้ว

โอ้โหต้องไปหาสำนักอื่นแทนนะฮะคำชโนธก็คือจังหวัดอุดรธานีนะครับแต่ชีวิตอย่าสิ้นหวัง
ยังมีอีกหลายพิกัดจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะไปไหนต่อไปที่ตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่งราชบุรีอยู่ดีๆมีคนมาชี้ตุ้มเรือ
อะไรนะพี่ เรืออยู่ข้างล่างแต่ตอนนั้นคือไม่ได้เป็นหลุมอย่างนี้นะ เรือเหรอ
ข้างบนคือเป็นดินราบปกติเลยอยู่ดีมีคนมาชี้ตุ้มเรือ
จากนั้นมาอ้าวใครชี้เจ้าของที่เขาเป็นคนชี้
แล้วเจ้าของที่รู้ได้ไงผมฝันฝันแล้วเหมือนมีใครมากระซิบข้างหู
ช่วยเอาขึ้นจากดินทีเจ้าของก็เลยบอกว่าแล้วมันคุณยังกล้องในหูแล้วขนลุกตลอดเวลา
เวลาพูดคำนี้ก็เลยไปนิมนต์พระมาปักทูบสี่สิบห้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง
ไปไปมามาขุดรอบแรกไม่เจอฮะขุดต่อไปเจอเป็นเรือเนี่ยอายุประมาณสักครึ่งร้อยอะ
กว่าปีเป็นอย่างน้อยเรียกว่าเรือเอี้ยมจุ้น เรือเอี้ยมจุ้น โบราณนะฮะ
จังหวัดราชบุรีไปเจอเรือแบบนี้เนี่ยตกอกตกใจเหมือนกันอายุเกือบห้าสิบปี
แล้วพอขุดไปขุดมาไปเจอเลขเรือ เลขเรือเนี่ยคือเลขหนึ่งห้า
เลขเรือนะเรือเนี่ยน่าจะเป็นเรือสมัยโบราณในการข้ามฝั่งจากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง
และอยู่ดีเนี่ยไม่มีใครอยากรู้แล้วว่าอยู่ดีๆแม่ย่ามาเข้าฝันเพราะอะไร
ไม่มีใครอยากรู้แล้วว่าเรือนี้ในอดีตเคยเป็นอะไรรู้อย่างเดียวคือเลขเรือเลขอะไร
จบกัน นี่แหละฮะที่บอกว่าชีวิตยังมีความหวัง นะฮะ ใช่ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิงอย่าหยุดรวยเพราะความสวยต้องใช้เงินค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะพาไปดูไอ้ไข่นครสวรรค์ โอ้
ไม่ได้เป็นอะไรกับอาภพรนครสวรรค์นะคะแต่พาไปที่ลาดยาวนครสวรรค์ค่ะ
ที่นี่ก็ขลังไม่หยุดเหมือนกันนะคะไอ้ไข่ตำบลศาลเจ้าไก่ตออำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
คนเนี่ยทยอยไปไหว้ขอโชคขอลาบนะตอนนี้แน่นอนว่าเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ไปไหว้ขอโชคขอลาบเพราะอะไรไอ้ไข่ณนครสวรรค์เนี่ย
โชคให้ลาบมาแล้วหลายงวดเขาว่ากันแบบนั้นนะคะ
งวดนี้ชาวบ้านนี่ค่ะจุดทูปขอแบบนี้
แล้วไปจุดทูปมงคลเสียงทายได้เลขก้านทูบปรากฏตรงหน้าจอท่านดูเอาเองนะคะ

ลุ้นในงวดหนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
อะนครสวรรค์จบไป
ไอ้ไข่ณหนองหานอุดรธานี

ทั่วไทยทั่วทิศเลยนะคะไอ้ไข่
ณอะไรท่านเติมไปเองอันนี้ณหนองหานอุดรธานีค่ะ
คุณทองดาเจริญเนธและภรรยาไปไหว้ขอ
จากรูปหล่อไอ้ไข่นะฮะพร้อมกับนำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนด้วย
หลังจากที่ทั้งสองขอพรแล้ว
สำเร็จสมปรารถนาค่ะ

บอกว่าขอได้ไหมขอขายบ้านพร้อมกับที่ดินสองไร่
เฮ้ยขายบ้านกับที่ดินในยุคนี้ขายกล้วยแขกว่ายากแล้ว
ขายบ้านพร้อมกับที่ดินขายง่ายกว่าขายกล้วยแขกอีกค่ะ

ดั่งใจก็ต้องมาจุดประทัดแบบเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

เขาได้เงินมากว่าสองล้านสองแสนบาทนะจ๊ะ
แล้วก็มีการจุดประทัดแก้บนก็ได้เลขนี้แหละค่ะ
แล้วนักเสี่ยงโชคส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์
ต่างคนต่างบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เพราะเห็นเป็นเลขเดียวกันอ๋อถ้าชัดขนาดนี้ท่านก็ต้องเห็นเป็นเลขเดียวกันแหละค่ะ

คล้ายเลขโสรสารตะชัดมาก

คนที่เขาหยดนี่เนอะคือมันช่างเลียงนะ
มันเป็นความมหัศจรรย์คุณไปเรียกว่าช่างเลี้ยงได้ไง
มันเรียงสวยสวยกว่าผมเขียนด้วยลายมือ